ข่าวเย็นไทยรัฐช่วงนี้เราจะมาเริ่มกันที่อุบัติเหตุ
เกิดขึ้นในจังหวัดกระบี่นะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นรถเก๋งคันหนึ่งไปพุ่งชนรถจักรยานยนต์ที่ซ้อนกันมาสี่คนนะคะ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีสองศพ
และอีกสองรายนั้นถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
หลังเกิดเหตุคนขับรถเก๋งคันสีดำที่เป็นคนชนเนี่ยหลบหนีไป
แล้วก็มีการมาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ขอมอบตัวในภายหลัง
อ้างว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยเลี้ยวตัดหน้ากระทันหันค่ะ
นี่เป็นภาพในที่เกิดเหตุตำรวจสภเมืองกระบี่ไปตรวจสอบอุบัติเหตุนี้
บนถนนสายกระบี่คลองใหญ่หมู่แปดตำบลทับปริกอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
สภาพหน้ารถเนี่ยเสียหายนะคะแต่ก็ไม่พบคนขับอยู่ในที่เกิดเหตุ
กลางถนนพบนางสาวนันทิชาศิลปรัตน์อายุ ยี่สิบสอง ปีนอนเสียชีวิต
ในสภาพศพกระดูกหักเกือบทั้งตัวห่างออกไปประมาณยี่สิบเมตร
พบเด็กชายพรพิพัฒน์พรวัฒนกุลหรือว่าน้องดิวอายุสี่ปีเท่านั้นเองนะคะ
น้องดิวเป็นหลานของนางสาวนันทิชาที่เสียชีวิตอยู่ริมถนนนะคะ
นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีกสองคนก็คือนายธนวัฒน์กาหลงอายุสามสิบห้าปี
คนนี้เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์นะคะ
แล้วก็นางสาวทิพพวันศิลปรัฐอายุสามสิบห้าปี
เป็นแฟนสาวของนายธนวัฒน์บาดเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลกระบี่แต่ว่าทั้งคู่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
นี่แหละค่ะเป็นสภาพรถที่ถูกพังจนยับเยินไปแบบนี้เลย
ตำรวจไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วไปสอบปากคำเจ้าของร้านขายของชำที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายทั้งสี่คนขี่รถจักรยานยนต์มา
คุณผู้ชมเนี่ยโดนโดนชนจนไฟลุกเลยนะคะ

ทั้งหมดซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์กันมาพากันไปซื้อขนมแล้วก็แพมเพิร์สค่ะ
โดยมีนายธนวัฒน์เป็นคนขับขี่
หลังจากซื้อของเสร็จกำลังจะขี่รถกลับบ้าน
จู่มีรถเก๋งสีดำเนี่ยขี่ขับมาด้วยความเร็วแล้วก็มาพุ่งชนอย่างจัง
ก็เลยทำให้นางสาวนันทิชากระเด็นออกไปอยู่กลางถนน
จังหวะนั้นมีรถกระบะแล้วก็รถเก๋งขับตามหลังมา
ทับซ้ำเสียชีวิตค่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าแกเลี้ยวหัวลบว่าไปถุงซึ่งมีรถเก๋งอยู่กันหนึ่งกับกับกับถุง ก็มาอยู่นั้นในรถเก๋งนั้น กัน ถึงไงชนถึงพอชน มันรถเก๋งกันที่ดำชนชนเพชร พอรักรักแป๊บถึงรถมันมีรถรถกระบะกันหนึ่ง ดำไปที่ไง ซึ่งพอรถกระบะเสร็จมีรถเก๋งลาวกันหนึ่งดำไปลาวที่
ต่อมานะคะนายกรอบชัยกล่อมจิตอายุ ยี่สิบสอง ปี
เป็นคนขับรถเก๋งคันดังกล่าวเดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจสภ.เมืองกระบี่
โดยอ้างว่าขับรถมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
กำลังจะไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดกระบี่

รถจักรยานยนต์คันดังกล่าวเลี้ยวกลับรถตัดหน้ากระทันหัน
จึงเบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างจังค่ะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อ
จึงให้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกาย

ก็เลยจะเชิญพยานที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
สอบปากคำอย่างละเอียดก่อนจะแจ้งข้อกล่าวหา
ทั้งนี้จากการตรวจสอบพบนะคะว่านางสาวทิพวรรณผู้เสียชีวิตเนี่ย
เป็นหญิงสาวหน้าตาดีทีเดียวค่ะ
มีลูกกับสามีเก่าด้วยกันหนึ่งคน
ก็คือน้องดิวอายุสี่ขวบที่เสียชีวิต
ก่อนจะเลิกรากันไปแล้วก็มาคบหากับนายธนวัฒน์
ส่วนนางสาวนันทิชาคนนี้เป็นน้องสาวของนางสาวทิพวรรณ
มาด้วยกันแล้วก็เสียชีวิต
ซึ่งญาติญาติก็เดินทางไปรับศพของผู้เสียชีวิตทั้งสี่คนแล้ว
แล้วก็นำกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาแล้วนะคะ